ส่วนเหตุการณ์นี้ก็เกิดจากความเครียดเหมือนกัน
แต่แก้ปัญหาด้วยการกินเหล้าแล้วก็เสพยาเสพติด
แล้วก็เกิดอาการคลุมคลั่งที่สงขลาค่ะ

แล้วเขาก็อยากจะได้รับเงินเยียวยาห้าพันบาท
ตามที่ลงทะเบียนในเว็บไซต์เราไม่ทิ้งกัน
แต่เขาไม่มีบัญชีธนาคารไม่มีโทรศัพท์มือถือ
ก็ให้พี่สาวลงทะเบียนให้
แต่พี่สาวไปกดยกเลิก
เขาก็ไปถามพี่สาวว่าอ้าวยกเลิกทำไมอะไอ้
เงินห้าพันบาทตามมาตรการเยียวยาคือมันช่วยชีวิตได้มากเลยตอนนี้

แต่เขาอ้างว่าพี่สาวตอบเขาไม่ได้ อืม
แก้ปัญหาด้วยการกินเบียร์สามกระป๋องเสพยาไอซ์แล้วก็เมาคลุ้มคลั่งสิคะ
ทีนี้พยายามจะเอาปืนยิงคนที่เข้าใกล้
แล้วก็พยายามจะยิงตัวเองสุดท้ายล็อกตัวเอง

เขาแจ้งเจ้าหน้าที่มาช่วยแล้วเข้าไปช่วยได้คือผูกคอไปแล้วนะคะ
ยังดีที่ช่วยเอาไว้ได้ทันค่ะ
วางปืน วางปืน วางปืน วางปืน วางปืน วางปืนเลย ยกตัวขึ้นก่อนยกตัวขึ้นก่อนตัดเชือกนะเอามีดผมตัดเชือกแล้ว มีดถุงเกงซ้ายถุงเกงซ้าย ดันตัวขึ้นตัดเชือกเร็ว
นี่ค่ะที่เจ้าหน้าที่ต้องตะโกนว่าหายใจหายใจเพราะว่าเขาผูกคอไปแล้วนะคะ
ต้องไปอุ้มขาแล้วก็ตัดเชือกที่ผูกคอ
เหตุการณ์เกิดขึ้นตีสองที่ผ่านมาค่ะที่บ้านหลังหนึ่งในเขตเทศบาลนครหาดใหญ่
ตำรวจงานป้องกันและปราบรามสภ.หัดใหญ่จังหวัดสงขลาเป็นสิบนายเลยค่ะ
เข้าไปตรวจสอบพื้นที่ตรงนี้นะคะนายปณพัฒน์หนูทองอายุสี่สิบปีคนนี้แหละค่ะ
คลุ้มคลั่งแล้วก็ผูกคอตายเนี่ยนะคะแต่โชคดีที่ช่วยเอาไว้ได้ทัน
คือก่อนเกิดเหตุเนี่ยค่ะนายปณพัฒน์เขาเสพยาไอซ์แล้วก็ดื่มเบียร์ในห้องนอนของเขาที่ชั้นสองของบ้าน
แล้วก็ล็อกตัวเองอยู่ในห้องคลุ้มคลั่งอลวาดเสียงดังญาติก็ไปแจ้งเจ้าหน้าที่
พยายามที่จะคุยเกลี้ยกล่อมเนี่ยเกือบสี่ชั่วโมงนะคะ แต่ไม่สำเร็จ ครับ
ระหว่างเกลี้ยกล่อมอยู่อะค่ะได้ยินเสียงปืนด้วยนะเหมือนกับเหนียวไกลปืนจะยิงตัวเองหลายครั้ง
แต่เหมือนกับยิงไม่ออกกระสุนด้านหรืออะไรสักอย่างอะคือยิงไม่ได้แต่ได้ยินเสียงเหมือนกับพยายามยิงอะ
ทีนี้ค่ะเจ้าหน้าที่เลยตัดสินใจพังประตูเข้าไปเลยก็แล้วกัน
ตอนที่พังเข้าไปเนี่ยนะเห็นเลยว่านายปนพัฒน์ เอาเชือกผูกคอตัวเองไปแล้วอะ
ผูกกับขื่อบ้านค่ะคุณผู้ชมต้องช่วยกันปลดเชือกแล้วก็อุ้มขาเอาไว้นะคะ
คอมีรอยแดงอะพอช่วยได้เจ้าหน้าที่ก็ต้องบอกว่าหายใจหายใจพยายามจะช่วยให้เขาหายใจ
แล้วก็ต้องควบคุมตัวไปสงบสติอารมณ์ที่โรงพักนะคะเขาบอกว่าสาเหตุที่ก่อเหตุนี้ก็เพราะว่าไม่พอใจพี่สาว
ไปกดยกเลิกรับสิทธิ์เงินเยียวยา ห้าพัน บาทในเว็บไซต์
เราไม่ทิ้งกันเพราะว่าตัวเองเนี่ยให้พี่สาวลงทะเบียนให้
แล้วก็ไปถามพี่สาวว่ายกเลิกทำไมแต่ไม่ได้รับคำตอบ
เครียดค่ะเสพยาไอซ์ดื่มเบียร์ระบายอารมณ์
แล้วก็บอกว่าตัวเองมีอาชีพขายน้ำมันขวดอยู่หน้าบ้าน
ตอนนี้เดือดร้อนมากอยากจะได้เงินเยียวยาตรงนี้
แล้วพี่สาวมากดยกเลิกสิทธิ์ไปโดยไม่มีเหตุผลเลยโมโหมากค่ะ
ทีนี้ทีมข่าวก็เลยไปคุยกับพี่สาวดูหน่อยนะคะว่าแล้วไปกดยกเลิกรับสิทธิ์นี้ทำไม

โครงการนั้นใช่ไหม

ทีนี้ที

หน่อยนะคะว่าแล้วไปกดยกเลิกรับสิทธิ์นี้ทำไม
พี่สาวบอกว่าไม่ได้ไปกดยกเลิกค่ะ

ข้อความยืนยันผลทาง เอส เอ็ม
เอส ผ่านไปตั้งหลายวันแล้วไม่
มีข้อความแจ้งมาเลย
พี่สาวบอกว่าก็ลงทะเบียนให้กับน้องชาย
ใช้เลขบัตรประชาชนของน้องชาย
แต่ใช้เบอร์มือถือของเธอใน
การลงทะเบียนเพราะน้องชายไม่
มีโทรศัพท์มือถือน้องชายไม่
มีสมุดบัญชีเงินฝากด้วยแล้วน้องชาย
ก็คาดหวังจากเงินจำนวนนี้มาก
พื่อมาต่อชีวิตในช่วงนี้ตอนนี้ยอมรับ
ว่าครอบครัวลำบากกันมากจริงแต่
ระหว่างการรอแจ้งผลยืนยันทาง

สาวบอกว่าไปอ่านข้อมูลเจอ

ตรงกันอาจจะไม่ได้รับสิทธิ์หรือไม่
ผ่านเกณฑ์ก็เลยไปบอกน้องชาย
ว่าอย่าหวังให้มากนะไม่

ไว้ก่อนไม่ได้ไปกดยกเลิกสิทธิ์พี่สาว

แต่ว่าก่อนที่จะเกิดเหตุเนี่ยค่ะ
น้องชายบอกกับพี่สาวว่าหลังจาก
นี้เราก็คงจะไม่เจอกันอีกนี่แต่
พี่สาวบอกก็ไม่คิดว่าโอ้โหจะถึงขั้นจะ
ผูกคอตายไปฆ่าตัวตายแบบนี้นะคะ
ส่วนแม่ค่ะคุณแม่อนงหนูทอง

รู้เลยว่าลูกเครียดมากตอนนั้นไม่
รู้ว่าลูกเครียดด้วยเรื่องอะไรแต่พอตำรวจ
มาลูกก็บอกว่าก็เครียดเรื่องเงินห้าพัน
ลงทะเบียนไปแล้วไม่ได้นี่แหละ

ก็อาจจะพอช่วยได้พอจะช่วยพูดคุยให้คำป
ษาได้บ้าง
ก็ไม่มีตังค์

ก็ไม่เล็กไม่เล็กตัวละ

ถ้าใครที่

วันนี้เองเขาก็เลยแบบตั้งร้อย
ตรวจแล้วตรวจอีกก็ไม่แจ้งมาวันนี้ก็ยัง

คงไม่ได้แล้วแหละ
ซึ่งตอนนี้ตัวนายปนพัฒน์ที่ก่อเหตุก็สงบสติอารมณ์ได้แล้วนะคะ

เรื่องของการมีอาวุธปืนเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครองโดยผิดกฎหมาย
แล้วก็ต้องแจ้งข้อหาเสพยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งด้วยนะคะ

แล้วก็มีการตรวจสอบประวัติเคยใช้ปืนขู่จะยิงพี่ชายมาแล้วด้วยครั้งหนึ่ง
ในมุมเรื่องของเงินเยียวยาคือเราเข้าใจว่าเป็นความหวังของพี่น้องประชาชนที่เดือดร้อนจริง
แต่การแก้ปัญหาแบบนี้เนี่ยมันก็เป็นการแก้ปัญหาที่ไม่ถูกต้อง
คุณมีเงินไปซื้อยาเสพติดยาไอซ์มีเงินไปซื้อเบียร์มาดื่มอะไรแบบนี้
ถ้าตัดตรงนั้นไปได้ก็ยังเหลือเงินส่วนนั้นมาช่วยแก้ไขปัญหาเบื้องต้นไปก่อนได้บ้าง